ด้วยงบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านอีกต่อไปคนก็วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายนะครับ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่า สาม แนวทางที่ว่านี่มีอะไรบ้างนะฮะโดยทางรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับ
ได้เปิดเผยผลการประชุมเมื่อเย็นวานนี้ ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยเขาเลื่อนการประชุมมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ
แล้วเขาบอกว่าจะมาประชุมสัปดาห์นี้นะครับก็มีหลายประเด็นครับที่กรรมการเนี่ยเห็นต่างกัน
อันนี้สำคัญคำจำกัดความนิยามความหมายของคำว่าคนรวยฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารวยเนี่ยอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับ
ก็คือว่าพูดง่ายๆไม่ได้เงินหมื่นครับทีนี้สามแนวทางใหม่มีอะไรบ้างยกตัวอย่างนะครับ
ผมพาไปดูข้อแรกก่อนข้อแรกเนี่ยก็คือว่าเขาอาจจะตัดกลุ่มคนที่มีเงินเดือนครับ
เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนหรือ และหรือนะฮะ มีเงินฝากเกิน หนึ่งแสน บาท อืม
จะเหลือผู้มีสิทธิ์ครับอยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านคน ใช้งบ สี่แสนสามหมื่น ล้านบาทจากเดิม ห้าแสนหกหมื่น นะครับ
อันนี้เหลือ สี่แสนสามหมื่น หรือข้อที่สองครับตัดกลุ่มผู้มีเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
และหรือมีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาท ก็จะเหลือผู้มีสิทธิ์นะครับ
อยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านคนใช้งบประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาทนะครับหรือว่าสามครับ
ให้สิทธิ์เฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราเรียกกันว่าบัตรคนจนบัตรคนจนเนี่ยนะครับ
ซึ่งผ่านการพิสูจน์แล้วนะว่าเป็นผู้ยากไร้จริงมีรายได้น้อยจากฐานข้อมูลครับ
ตัวเลขตรงนี้มีคนอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้าน ใช้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ถ้ามันเป็นถึงระดับข้อสามเนี่ย แรงต้านจากประชาชนเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเยอะมากนะนะครับ
สำหรับกฎกติกาอื่นครับอย่างเช่นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินจะต้องอายุสิบหกขึ้นไป
รัศมีการใช้จ่ายขยายจาก สี่ กิโลเมตรอ้าวปรากฏว่าเป็นครอบคลุมทั้งอำเภอแล้วนะครับ
ต้องใช้จ่ายให้หมดภายในหกเดือนถ้าเกิดไม่หมดคืนเงินเข้าหลวงนะครับ
และร้านค้าที่อยู่ในระบบฐานภาษีสามารถทยอยแลกเงินสดได้ภายใน สี่ ปี
ไอ้รายละเอียดตรงนี้มันจะมีบางอันเปลี่ยนบ้าง โดยเฉพาะที่คนพูดถึงกันเยอะคือระยะทางรัศมี อืม
เขตในการใช้จาก สี่ กิโลเมตรใช่ไหมครับ เพราะว่าตั้งใจจะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
กระตุ้นท้องถิ่น คงต้องทั้งอำเภอแล้วเพราะว่าสภาพภูมิประเทศแต่ละพื้นที่มันก็แตกต่างกันไป ค่ะ
ขณะที่เงินครับอันนี้น่าสนใจว่าเงินที่จะเอามาใช้เนี่ยเอามาจากไหนนะครับ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังคงถกเถียงกันแต่จะยึดการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเป็นหลัก
หนึ่งในข้อเสนอครับก็คือตั้งงบผูกพันสี่ปีการกู้เงินเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่ง
แต่ว่าจะเป็นทางออกท้ายที่อาจจะพิจารณาเช่นเดียวกับการใช้มาตรการกึ่งการคลังนะครับ
แต่ว่าจะไม่ใช้เงินของธนาคารออมสินแน่นอนเพราะพิจารณาแล้วติดขัดข้อกฎหมาย
คือกึ่งการคลังเนี่ยคือการที่รัฐบาลเนี่ยกู้เงินจากแบงค์ ที่รัฐนั้นถือหุ้นอยู่ อืม
เอาว่าง่ายๆมันก็เลยใช้คำว่ากึ่งการคลังเนี่ยนะครับ เมื่อต้องใช้งบ
ประมาณปีหกเจ็ดเป็นหลักครับวันที่จะเริ่มแจกเงิน
จึงไม่น่าจะทันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดแล้ว
อาจจะต้องเลื่อนไปเป็นเดือนเมษายนหรือพฤษภาคม
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของรัฐบาลอีก
เพราะเขาตั้งใจให้คนกลับไปใช้เงินช่วงสงกรานนะพี่เต็นคุณผู้ชม

คุณเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังครับ
แต่ว่ายังไม่ขอให้ความเห็นเพราะไม่ต้องการให้เกิดความสับสนครับ
ขอให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนก่อนฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันหน่อยครับ
เพราะว่าไม่อยากพูดแบบแตกย่อยของแต่ละข้อแต่ละข้อมันผมว่าเดี๋ยวมันเกิดการสับสนนะครับ เพราะว่าเวลาจะตอบคำถามเรื่องเหล่านี้ต้องพูดในองค์รวมทั้งหมดจะได้ทราบถึงความต้องการจริง ๆ แล้วก็ผลกระทบต่อทางด้านงบ
ประมาณแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจตัวเลขต่างๆ เป้าหมายเห็นมีการลดลงมาอย่างนี้ค่ะ เราจะตอบสังคมอย่างไรบ้างไหมคะ เนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้ตอบเราจะลดอะไรยังไงคุณก็ถามนะผมไม่ได้บอกผมจะลดผมยังไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้จะเอายังไงยังไม่ได้บอก
มีความเห็นเพิ่มเติมนะครับเป็นคุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับ
สสบัญชีรายชื่อก้าวไกลครับมองว่ารัฐบาลนั้นประสบปัญหาเรื่องงบที่จะเอามาใช้ประเมินแล้ว
สามารถนำเงินจากงบปีหกเจ็ดมาแจกได้เพียงแค่หนึ่งแสนล้านครับ
ถ้าเกิดเป็นงบผูกพันสี่ปีร้านค้าบางส่วนนั้นก็อาจจะต้องรอแลกเงินสดตามรอบปีงบประมาณ
โดยทางคุณสิริกัญญานะครับบอกว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ย
เรียกได้ว่าถึงทางตันแล้วนะครับเข้าใจดีว่าเพื่อไทยนั้นหาเสียงเอาไว้
แต่ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาเลยว่าติดปัญหาเรื่องงบเนี่ยก็เชื่อว่าประชาชนนั้นก็อาจจะเข้าใจว่ารัฐบาลพยายามเต็มที่แล้ว
บอกว่าเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดแต่ว่ารัฐธรรมนูญนั้นเขียนไว้ชัดเจนนะฮะว่าจะทำได้
ก็ต่อเมื่อจำเป็นเร่งด่วนครับ
ก็เลยขอเตือนว่าถ้าออกเป็นพรกเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมืองนะฮะ
ฉันเข้าใจดีว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่เพื่อไทยได้หาเสียงไว้
แต่ถ้าสามารถที่จะบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่ามันติดปัญหาในเรื่องอะไรนะคะ
งบประมาณมีไม่พออย่างไรนะคะดิฉันคิดว่าประชาชนน่าจะเข้าใจได้
ว่า รัฐบาลได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะทำโครงการนี้
แต่ว่ามันมีอุปสรรคชิ้นใหญ่นั่นก็คืองบประมาณนะคะ
ต้องเจอแรงต้านมหาศาลแน่นอนดิฉันก็ได้ เตือนไว้ว่า
ถ้าออกเป็นพรกรเงินกู้เมื่อไหร่นี่อาจจะเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมืองได้ค่ะ
อืมค่ะ ครับก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรีบอกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะ สั้น อืม
มันน่าจะส่งผลกระทบ หลายอย่างโดยเฉพาะส่งผลกระทบทางด้านการเมืองนะ